ติดตามข่าวกันต่อนะครับเรื่องของปฏิบัติการทวงคืนผืนป่า

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็พยายามจะทวงคืนผืนป่าให้ได้สามแสนไร่
ซึ่งตำรวจและทหารก็ยังคงปฏิบัติการ
ในการทวงคืนผืนป่าที่อำเภออุ้มผาง
จังหวัดตากอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
ตำรวจทหารสนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าตรวจยึดพื้นที่ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนอุ้มผาง
ซึ่งพบว่ามีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติแม่กอง
อำเภออุ้งผางจังหวัดตราดกว่า หกสิบเจ็ด ไร่
โดยพบว่ามีการปลูกสร้างเพลิงพักจำนวน ยี่สิบ หลัง

ไม่พบการขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่สาธารณะ
อย่างถูกต้องจากกรมป่าไม้
จากการสืบสวนของตำรวจพบว่า

ถูกสร้างขึ้นโดยพระธาดาจรณธโร

และเป็นสิทธิเอกของพระธรรมชโย

ได้ยื่นเรื่องขอใช้พื้นที่กับเทศบาลตำบลแม่กอง
โดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม
และได้ผ่านมติที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลแม่กอง

ทั้งที่ยังไม่มีการตรวจสอบว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมจริงหรือไม่
และนอกจากนี้ยังไม่ผ่านการอนุมัติจากกรมป่าไม้
จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งในลักษณะของป่าเสื่อมโทรมเนี่ย
จริงๆต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่แล้วกันผมจำขนาดไม่ชัดเจนนะว่าประมาณ ห้าสิบถึง
ต้องมี น้อยกว่าแปดต้นลงมา แต่ถ้าเรามองอยู่ด้านหลังจะเห็นว่ามันมีเกินแปดต้นแน่นอน
ซึ่งดูแล้วอาจจะเป็นถึงร้อยต้นถึงร้อยยี่สิบต้นในในบางจุดนะครับแต่มีบางที่ที่มันโล่งๆแล้วจริงๆก็มี
แต่ว่าตรงนี้ด้านหลังจะสังเกตดูว่า
มันเกี่ยวพันหมดในพื้นที่ หกสิบเจ็ด ไร่ครับผม
พลตำรวจเอกศิวราลังศิพรามนกุล

ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ได้สั่งการให้รวบรวมพยานหลักฐาน
กับผู้ที่ร่วมกระทำความผิด

ที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่านะฮะนะฮะ
บุกรุกที่สาธารณะนะฮะครับ
องค์นี้เขามีความเกี่ยวข้องยังไงครับ ก็ก็ไม่ทราบ

มอบอำนาจของ พระ
ที่ที่ชัยบูรณ์นะฮะอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับสองเหมือนกับพระธาดานี่แหละ
หลังจากนี้เราจะมีการสืบหาผู้ที่ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติมอีก
ก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนฮะผมก็กำชับไปแล้ว
บอกให้ดำเนินการให้เป็นไปตามกระบินบ้านกระบินเมือง
และให้นำคำสั่งมหาเทรสมาคมเข้ามาประกอบด้วย
วันนี้ล่าสุดจะออกหมายจับใครบ้างครับ
อันนี้เป็นเรื่องพนักงานสอบสวนก็เร่งรัดแล้วให้ออกหมายจับทุกคดีเร่งรัดเป็นทุกคดีครับ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับพระธาดา
ฐานความผิดบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติแม่กอง
พร้อมดำเนินคดีกับนายกัญชัยดาริน
ประธานสภาเทศบาลตำบลแม่กองกับพวกอีกสิบหกคน
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่กองพลตำรวจเอกศิวราพร้อมทีมงานเตรียมลงพื้นที่อื่นๆเพื่อปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ใช้อำนาจยึดผืนป่าไปเป็นของส่วนตัว
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน